ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนนะครับคุณผู้ชมหลายคนเคยให้ความช่วยเหลือหรือบริจาคให้
ผู้ป่วยโรคเอสนะครับที่วัดพระบาทน้ำพุ นะครับ ครับ
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยมันก็มีการแชร์กันแชร์แชร์สลิปกันสลิปกันว่าบริจาคไปที่วัดเนี้ย
เก้า บาท นะฮะแล้วก็มีการถามกันว่า ครับ
ไอ้ที่ทำทำกันเนี่ย มันเป็นแคมเปญจริงของทางวัด
หรือว่าพี่มิตร ออกอารวาสอีกแล้วเรื่องของการบริจาคนะฮะ มิจฉาชีพ
เมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นวันเอดโลกนะครับวันที่วันที่หนึ่งนะฮะ
หนึ่งธันวาคมนี่แหละครับคุณผู้ชมครับในโลกออนไลน์มีการแชร์
สลิปที่โอนเงินกันเก้าบาทสมทบทุนให้กับวัดพระบาทน้ำผู้
กันอย่างแพร่หลายเลยล่าสุดครับหลวงพ่ออลงกฎเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ
ชี้แจงแล้วว่าของจริงไม่ได้หลอกลวงแต่ที่มาที่ไปเป็นยังไง
ลองฟังดูนะครับจากกรณีที่ผมเล่าไปนี่นะครับ
มีการบริจาคให้วัดพระบาทน้ำผู้เก้าบาทนะครับ
บางคนก็แน่นอนอาจจะมีสตุ้งสตังค์ พอพอเหลือ
นะครับก็โอนมากกว่าเก้าบาทก็มีจนกลายเป็นกระแสที่ส่งต่อกันในโลกออนไลน์
ชั่วข้ามคืนหลายคนสงสัยว่ามันจริงหรือหลอก
นะฮะ ทีมข่าวสอบถามเลยครับกับเจ้าตัวเลยฮะ
หลวงพ่ออลงกฎพระราชวิสุทธิประชานาถ
เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำผู้ที่ลบบุรี
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสชี้แจงว่าเรื่องการบริจาคเงินเก้าบาท
สมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยเอสของวัดพระบาทน้ำผู้นั้นเป็นโครงการจริง
ที่มีลูกศิษย์ของท่านเนี่ยจัดทำขึ้นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วล่ะ
เป็นแคมเปญชวนให้คนในโลกออนไลน์ ร่วมทำบุญแบ่งปันน้ำใจให้กับทางวัดพระบาทน้ำพุ
คนละเก้าบาทในวันเอสโลกนะครับ
โดยโอนเงินบริจาคเข้าบัญชีของวัดพระบาทน้ำพุซึ่งเป็นบัญชีจริงนะครับ
หลายคนเป็นสายบุญช่วยกันแชร์ต่อส่งต่อโครงการกัน
จนมีคนร่วมทำบุญเป็นจำนวนมากแต่ที่กลับมาดังในโลกออนไลน์อีกครั้ง
เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งธันวาคมอย่างที่ผมนำเรียนไป
เป็นวันเอสโลกครับก็เลยมีคนเนี่ยเอาเรื่องนี้เนี่ยมาพูดถึง
นอกจากนี้เจ้าของเพจหนึ่งบางปูคนนี้คนคนนี้เป็นคนคิดแคมเปญนี้ฮะ
กำลังจะจัดคอนเสิร์ตช่วยวัดอีกครั้งในวันที่เก้าธันวาคม
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่ออลงกฎด้วย
อาจจะทำให้มีคนสนใจแคมเปญแล้วก็ร่วมกันทำบุญกันมากขึ้น
หลวงพ่อย้ำนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการปั่นกระแสเรียกรับเงินบริจาค
เพราะว่าทางวัดมีคนช่วยเหลือเยอะอยู่แล้ว
แต่พอมีกระแสทำบุญเก้าบาทเพิ่มเข้ามาหลวงพ่อท่านก็ยินดี
ที่ทุกคนอยากจะช่วยเหลือทางวัดอยากจะช่วยเหลือผู้ป่วยครับ
ปกติในวัดปากน้ำพุเราก็มีหน้าเพจของเรา
ที่จะบอกถึงวิธีการร่วมบริจาคอยู่แล้วมีเบอร์บัญชีธนาคาร
หรือว่าการบริจาคทางโทรศัพท์ เก้า บาทเนี่ยเราก็ทำกันมานานแล้วลูก
แต่ว่าในช่วงนี้เนื่องจากว่าพอมีกระแสออกไป
คนบางคนที่ยังไม่ไม่เคยทำ
ก็เกิดข้อสงสัยว่าของวัดจริงหรือเปล่า

จำนวนมาก แล้วขณะนี้ล่ะมีผู้ป่วยอยู่ที่วัดเท่าไหร่ คุณผู้ชมครับปัจจุบันที่วัดพระบาทน้ำพุมีผู้ป่วยเอสนะครับที่พักรักษาตัวอยู่กว่าห้าร้อยคน วัดมีค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยๆนะครับวันละนะครับวันละ สองแสน บาท ค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆครับแต่ทางวัดหลวงพ่อก็บอกว่ายังไม่ถึงขั้นวิกฤตนะเพียงแต่มีคนบางกลุ่มเนี่ยอยากจะไป